คือชาวบ้านอยู่แถวปฐุมธานีเนี่ย

ผมเชื่อว่าอีกหลายที่ก็ไม่สบายใจถ้าเจอเหมือนกัน
พระสงฆ์ที่ดูแบบนอกรีดนอกรอย

นี่เขาส่งคลิปมาให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะฮะ

เพียงแต่ว่ายังไม่มีใครมาจัดการแบบเด็ดขาดสักทีนึง

ส่งมาให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่ามีพระรูปหนึ่งไม่อยู่วัด

ไปบินทบาทบินทบาทเสร็จ

ตรงนี้คือชุมชนวัดสมณัฐนะครับ

อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
นี่เพื่อนบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้
ส่งให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเป็นหลักฐาน

นี่เห็นไหมฮะ เออแล้วเขาไม่ แม่
ไม่กลัวชาวบ้านเขาจะ ด่าทอติฉินบ้างเหรอเนี่ย

อยู่ที่บ้านหลังนี้เนี่ยครับ ทำตัวเหมือนกับคนทั่วไป
นี่มีขนข้าวขนของอะไรก็ไม่รู้ ทำตัวเหมือนคนทั่วไป ค่ะ
บางทีไปเดินซื้อของในระแวกชุมชนแถวนี้ก็มี
ชาวบ้านบอกเห็นจนชินตา นี่พระรูปนี้ พระเอียงไม่
ทำเหมือนกับตัวเองเป็นประชาชนทั่วไปเป็นคนทั่วไป
ชาวบ้านบอกเอาละเห็นจนชินตาแต่มันขัดใจ
มันปล่อยเอาไว้ไม่ได้จริงพระต้องอยู่วัดสิไม่ใช่มาอยู่บ้านอย่างนี้
ดีนะคะที่ชาวบ้านช่วยแจ้งเบาะแสปล่อยไว้ไม่ได้จริงค่ะ
ถูกต้องส่งคลิปมาให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ย
นี่แล้วนี่ฮะ คลิปต่างนี่หลายคลิปเลยนะครับ
ชาวบ้านในชุมชนวัดสมณัฐนะครับที่ซอยคลองสามสิบหกทับเก้า
ที่ปฐุมธานีส่งมาให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เพราะมองว่ามันไม่ถูกต้อง นี่ออกมายืนสูบบุหรี่นะ
ในบ้านมีภรรยากับลูกสาว ถามว่าอยู่มานานหรือยัง
ไม่ใช่เป็นวันเป็นเดือนนะฮะ ชาวบ้านบอกเป็นปี
อยู่แบบนี้มาสองสามปีแล้ว ท่านผู้ชม
คิดเห็นอย่างไรแล้วเจอเจอที่ไหนอีกบ้าง

ทีมข่าวของเราเนี่ยที่ชาวบ้านที่ชุมชนวัดสมณัฐ
เขาส่งคลิปมาบอกว่าอยากให้ตีแผ่อยากให้เปิดเผย
อยากให้ประสานเจ้าหน้าที่มาจัดการให้หน่อยเนี่ย
เราได้รับคลิปมาแต่เราก็ต้องเช็คให้ชัวร์ ค่ะ
ใช่ไม่ใช่อย่างไรจริงไหม
เราก็เลยให้ผู้สื่อข่าวเนี่ย ไปเฝ้าดูเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ
เพราะชาวบ้านเขาบอกว่าเดี๋ยวเช้ามืดก็ออกแล้ว

พบว่าช่วงตีสี่กว่า
บ้านหลังนี้พระสงฆ์รูปนี้เปิดบ้านออกมาในชุดครองจีวร
แล้วก็อย่างที่ท่านเห็นนี่แหละ สูบบุหรี่ยืนสูบบุหรี่
มันเหมือนกับแหมสามีจะออกไปทำงานหรือว่า
คือ เหมือนคนจะออกไปทำงานแล้วก็แล้วเมียออกมาส่งอะ
ประมาณอย่างนั้นเลยอะตีสี่นะฮะ
แต่ตอนออกมาจะมีมองซ้ายมองขวาอยู่เหมือนกัน
เหมือนกับระแวดระวัง
บางคนบอกโอ้โหขนาดนี้แล้วไม่ต้องระวังแล้วมั้ง
ถึงขั้นไปเดินซื้อข้าวซื้อของกลางซอย

จะระวังอะไรอีก นี่ฮะ
แล้วตีห้าสี่สิบนาที
พระรูปนี้ขึ้นรถโอเปิ้ลสีฟ้าแล้วขับออกจากบ้าน
เราก็ตามไปเลยนะนี่ผู้สื่อข่าวของเราตามไปเลยนะฮะ
ขับเร็วซะด้วย ขับมุ่งหน้าไปทางประตูน้ำพระอินทร์นะฮะ
นี่คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเรา
ตามเลย ตามเกือบไม่ทันขับเร็วเหมือนกันนะ
ใช่ ไปสิบกิโลเมตรกว่าคุณเขียนมาสอน
บ้านอยู่ที่ชุมชนวัดสมณัฐที่คลองสาม
มุ่งหน้าไปทางประตูน้ำพระอินทร์นะฮะ
เดี๋ยวดูคุณไก๊หน่อยคุณไก๊ธนกรผู้สื่อข่าวของเรา
พระรูปนี้มีพฤติกรรม ตอนนี้ผมก็ได้ทำการตาม พระรูปหนึ่งนะครับกำลัง
ตามอยู่นะอยู่รถด้านหน้านะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพระรูปนี้มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมอย่างไร

นี่นะฮะ คือ ไอ้เรื่องมาอยู่บ้านไม่อยู่วัดเนี่ยส่วนหนึ่งนะ
ขับรถเนี่ยมติมหาเถระสมาคมออกมาเมื่อปีที่แล้วนะฮะ ค่ะ
ไม่จำเป็นจริงขนข้าวขนของในวัดอะไรพวกนี้
เจ้าคณะปกครองเจอหรือเจ้าหน้าที่เจอเนี่ยสามารถจับปรับหรือว่าลงโทษได้ทันที
ขับไปนู่นนะครับทุกผู้ชมครับ ขับเร็วมาก ก็เลยไปคลาดกันช่วงมธรรมศาสตร์รังสิต
แต่ชาวบ้านบอกว่าพระรูปนี้เนี่ยจะขับรถออกจากบ้านอย่างนี้ทุกเช้า
ไปที่ตลาดคลองสองเพื่อไปรับบาทจากญาติโยม
คลาดกันช่วงหนึ่ง แต่คุณไกด์ธนกรก็เลยกลับมารอต่อที่บ้าน
โมงฮะ ประมาณสิบโมงเช้าวันนี้
เรายังเฝ้าอยู่หน้าบ้านของพระรูปนี้นะครับที่ชุมชนวัดโสมณัฐ
เขากลับมา อ่ารถคันนี้เลย ขับรถกลับมา ใช่
หลังจากไปบินทบาทมา แล้วท่านผู้ชมดูนะฮะ
ขับมาจอดที่หน้าบ้าน ขนข้าวขนของ ดอกไม้ทูบเทียน
ถุงอาหารข้าวปลาอาหารที่ชาวบ้านเขาใส่บาทอะ
ขนกลับเข้าบ้านหมดเลย หายไปพักใหญ่

ออกมาจากบ้านอีกทีนึง แล้วขับรถออกนอกบ้านไปอีกครั้ง
นี่สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วนะครับช่วงสายแล้ว ปกติฉันเช้าฉันเพล
ต้องอยู่วัดนะ นอกจากออกไปรับกิจนิมนต์นอกวัด นี่อยู่บ้าน
ถามว่าเนี่ยสิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยขับรถไปไหน คือไปในระแวกแถว
พื้นที่บ้านอะข้างข้างทางมันจะมีเพลิงพักอยู่หลังหนึ่ง อืม นี่ฮะ
แต่เจ้าหน้าที่ดักรอไว้แล้ว ขับไปเอาใบกระท่อม แอบไปปลูกต้น ค่ะ
กันเลยนะครับกับทางในอำเภอคลองหลวงนะฮะท่านนายอำเภอนิติชัย
วิริยานันต์นะฮะวิริยานนท์ นี่ท่านส่งเจ้าหน้าที่มาเลย ค่ะ นี่

แต่ถามว่าใบกระท่อมผิดไหมก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอก

เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นทันทีนะครับในรถเนี่ยนอกจาก
ใบกระท่อมมีมีดมีอะไรพวกนี้ด้วย

ประหลัดเลย เป็นพระ น่ะบล็อกแล้ว จับเลยครับเข้าเลยพี่ เป็นพระ บล็อกแล้ว ไปไปไปไป ประจำหลวงพ่อไปบิณฑบาตที่ไหน
ก็ผมจะย้ายไงผมเอาของมาที่บ้าน

วันนั้นผมไปบินทบาทวันในมาคบูชา

เขาบอกไหนวัดคลองสอง
สักระยะหนึ่งข้อมูลที่ได้ก็คือ

สีกาหลวงพ่อหรือสีกาหลวงพ่อเป็นพระ

หรือยังไงมันก็คือสีกาหลวงพ่อ ตรงอืมอืม

ที่สามปีเนี่ยเราไปไปมามาตลอดเลยเหรอ?

มา จะจะให้ผมให้พระไม่ให้พระมาบ้านเลยไง

ผมบวชเป็นพระมาบ้านยังโดนตำหนิเลย เวลามาค้างที่บ้านนะครับ มีใครอยู่ในบ้านบ้าง มีสีกากับ ลูกสาวก็คือลูกสาวเป็นผู้หญิง สีกาก็คือผู้หญิง อ่าแต่ว่าอยู่บ้านเดียวกันนะ ลูกลูกสาวใช่ มีหลานมีหลานชายคนนึง อยู่บ้านบ้านเดียวกัน นี่ดูสิฮะ เถียงทุกอย่างค่ะ เถียงหมดเลย
บอกโดนกลั่นแกล้ง บอกมาอยู่ที่บ้านก็ไม่เห็นผิดอะไร ใช่ โอ้โห คือบอกเป็นพระจะไม่ให้มาบ้านเลยเหรอมาได้
มาเยี่ยมญาติเยี่ยมโยน มา กิจนิมนต์ไม่ใช่มาอยู่มานอนมากินนอนอยู่ที่นี่ แล้ว
ดูสิ สีข้างนี่แดงเลย มันมันผิดอยู่แล้วเพราะผมจะรอ เถือกเลยแดงเถือกเลย สีกานี่คือคำเรียกโยมผู้หญิงนะฮะ ก็ปฏิเสธทุกอย่าง
ไม่ใช่ศรีกาของผมมีศรีกาของผมด้วยเหรอ ท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่บอกเอาไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรท่าน
จะบอกว่าท่านถูกแกล้งอะไรก็ว่าไปเอาเป็นว่าจาก
ข้อมูลของเจ้าหน้าที่เนี่ยทั้งในอำเภอท่านในอำเภอนิติชัยวิริยานนท์ในอำเภอคลองหลวงแล้ว
ทางตำรวจที่มาด้วยเนี่ยเป็นพระไม่อยู่วัดไม่
ได้ขับรถไปรับบาทแล้วเอามากลับเนี่ยมาบ้านตัวเอง
อะไรพวกเนี้ยอย่างเงี้ยไม่ถูกนะครับก็เลย
คุมตัวพระรูปนี้ไปที่วัดพืชนิมิตรนะฮะเป็นวัดที่ท่านเจ้าคณะตำบลท่านอยู่ที่นั่นนะครับ เพื่อให้ท่านทำการสอบสวน นี่นะฮะเอาทางวินัยทางสงฆ์นะครับ ระหว่างที่เรากำลังพูดคุยอยู่กับพระรูปนี้นี่
เราก็สอบ
ถามเลยนะครับหลังจากที่ท่านเจ้าคณะตำบลท่านมาสอบเสร็จนะครับ พระรูปนี้บอกว่าชื่อหลวงตาชื่น
หลวง ตาชื่น สุเม โทอายุ ห้าสิบสี่ ปี นี่ บวช แล้วก็จำพรรษาอยู่ที่วัด ทวี การะอนันต์ที่ ปทุมธานีพระจะ ไม่เข้าใจ ไม่มีอะไรหรอกที่จะ วัว ไปนอนกับสีกาไม่มีหรอก เพราะพระเขารู้อยู่ ให้คนเขา กราบไหว้กัน เราไปทำตัวอย่างนั้นมันไม่ใช่
นี่แหละ สุดท้ายเนี่ยถูกขับออกจากวัดนะฮะวัดทวีการะอนันต์ขับออกจากวัด
ไม่รู้ว่าไปก่อคดีอะไรไว้นะก่อเหตุอะไรไว้ ถูกขับออกจากวัด ถามว่าถูกขับเพราะอะไร
เราก็ไล่ไป ถามไปถามมาโอ้โหตอนนั้นถูกขับออกจากวัดนะ เพราะ ชอบกลับมานอนที่บ้าน ก็นั่นไง
ชอบกลับมานอนที่บ้าน วัดทวีการะอนันต์เลยขับออกจากวัด ก็ไปขอจำวัดอยู่ที่วัดร่มโพมโนธรรม
ที่พระนครศรีอยุธยา แต่ทีนี้ก็ไกลจากบ้านที่ปทุมธานีซึ่งอยู่ที่ชุมชนวัดโสมนัสที่คลองสาม
เลยขอย้ายมาจำวัดมาอยู่สังกัดวัดวัดคลองสอง บวชมาห้าปีห้าพันศา
แต่ทุกวัดไม่ว่าจะไปขอจำวัดเป็นพระสังกัดวัดไหนเป็นพระต้องมีสังกัดวัดนะฮะ
ถูกต่อว่าถูกตำหนิถูกขับออกจากวัดทั้งนั้นคือเรื่องกลับมานอนที่บ้าน
และใช้รถขับรถ ขับรถโดยไม่มีความจำเป็นไม่ใช่โอ้โหกิจอยู่ในวัดที่ว่าต้องขนย้ายข้าวของ
เหตุฉุกเฉินไม่ใช่สุดท้ายถูกขับออกจากวัดหมดและปัจจุบันนี้ไม่มีสังกัดวัด
บ้านพระน่ะพระก็ไม่รู้เหมือนกันเขาพามาบ้านมันกันนี่แหละโดนไปทิ้งแล้ว นะ อ้าวก็ก็ก็โดนเขาถ่ายคลิปไปให้ เจ้าวาดวัดทวี พระเจ้า วัดทวีการนันท์น่ะ นี่วัดทวีที่มีงานอยู่เนี่ย ผมบวชวันนั้นเขาก็ไม่ให้ ผมอยู่อีกแกเขาเห็นคลิปเขาก็เชื่อโยหมายถึง โดนยังไงครับพระ วัดทวี ตรงไหนครับจังหวัดอะไรครับ โอเคครับ อืมมไง
แล้วผมก็ย้อนกลับมาอยู่วัดเนี่ยวัดคลองสอง บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ว่าผมมีเรื่องออกจากวัดเนี่ยเพราะว่าผมทำผิดกฎใช่ไหม เจ้าว่าเขาบอกไม่ให้ไปบิณฑบาตวันมาฆะผมรั้นไปพระเขาก็บอกว่าผมดูแลท่านไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่าท่านไม่เชื่อไม่ฟังผม
แค่นั้นให้ท่านไปหาที่อื่นอยู่ มันก็ไม่มีอะไรแล้วผมเนี่ยผมก็ขนของไว้ที่บ้านยังไม่ทันอะไรเลยชาวบ้านแจ้งเนี่ย อ่าเขาก็ แจ้งก็ถูกแล้วฮะ คำ คำตอบฟังดูงงๆนะคะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะจริงๆนะคะ ว่าถ้าอยากอยู่บ้าน ถ้าอยากขับรถไปนั่นไปนี่ ก็ไม่ต้องเป็นพระ ครับ อืม เอ
ง่ายเลยก็ไม่ต้องเป็นพระก็กลับไปอยู่บ้าน

คิดถึงลูกคิดถึงเมียคิดถึงความสบายที่บ้านจะอยู่

ค่ะ แล้วเอากับข้าวกับปลากลับมาบ้านหรือเปล่า
ท่านผู้ชมครับตามพระธรรมวินัยนะฮะ
แล้วก็กฎของมหาเทราสมาคมนะครับกฎของสงฆ์
พระหรือว่าเนรที่ถูกคำสั่งขับออกจากวัด

จะกลายเป็นพระเนรไร้สังกัดวัด
ถ้าพระวิญญาธิการหรือว่าตำรวจพระ

แล้วตรวจสอบพบว่าเป็นพระไร้สังกัด

ให้ทำการจับไปลาศิกขาหรือว่าจับศึกได้ทันทีนะครับ
นี่นะฮะเราก็ถามชาวบ้านในพื้นที่ของ
เกี่ยวกับพฤติกรรมของหลวงตาชื่นรูปนี้

รถไปบินทบาททุกวันชาวบ้านบอกว่าเห็นมานานแล้ว
แต่ไม่รู้จะทำยังไงไม่มีใครมาจัดการให้
ก็เลยส่งคลิปมาให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนี่แหละ ค่ะ คนแถวนี้ก็ไม่คุยกับเขาอยู่แล้ว เพราะว่า
คนก็คือต่างไม่ชอบ เพราะว่าก็เห็นพฤติกรรมของเขาอะมาค้างคืนที่เนี่ย ตอนกลางคืนสองสามทุ่มคนเข้าบ้านเขากลับมาจากทำงานเขาก็เห็น มาล้างลงล้างรถประมาณสี่ห้าโมงเย็นอย่างเงี้ย เขาก็เห็น แต่ว่าในส่วนตัวน่ะคิดว่าเป็น

ไปรับบาทตอนเช้าที่คลองสองนู่นน่ะ

ในอำเภอคลองหลวงนะครับในอำเภอนิติชัยบอกว่า
เมื่อได้ทราบเรื่องนะฮะเกี่ยวกับการร้องเรียนพฤติกรรมของพระรูปนี้
ก็มาตรวจสอบก็เจอทันที
ก็ดำเนินการจับส่งเจ้าคณะตำบลทันที
ถือว่าเป็นเรื่องดีในการช่วยกันสอดส่อง
จะได้จัดการพระที่ปฏิบัติไม่ถูกต้องเนี่ย

เพราะฉะนั้นหลวงตาชื่นเนี่ยจะต้องศึก
แต่อยู่ดีปรากฏว่าเมื่อเย็นเนี่ย
บอกกับทางวัดที่จะจับศึกนะ

นั่งนั่งวินจักรยานยนต์ไป
แล้วแอบกลับมาที่วัดแล้วขับรถหนีไปเลยฮะ

พระถิติกรอภิวโนพระเลขาเจ้าคณะตำบลคลองหนึ่งวัดพืชนิมิตรนะคะ
ท่านก็บอกว่าก็พยายามคุยกับหลวงตาชื่นนะพยายามคุยตั้งแต่กลางวันนะ
คุยแบบไกลเกลี่ยพยายามจะชวนคุยถามถ่ายอะไรแบบนี้
แต่หลวงตาชื่นเหมือนกับโมโห คุยไปคุยมาโมโหโมโหมีอารมณ์และแก้ตัวตลอด
พยายามจะบอกว่าไม่ผิดอะไรนี่ ไปอยู่บ้านกับภรรยาไม่ผิดอะไรนี่ ไม่ผิด
นี่ยังไม่ผิดอีกเหรอ คือแบบแก้ตัวเถียงตลอดนะคะ
พอตอนเย็นบอกว่าขอไปสงบสติอารมณ์ข้างนอก ตอนนั้นพระเลขาก็เฝ้าดูอยู่ตลอดนะคะ
ระหว่างนั้นตอนที่พระเลขาเดินไปทำธุระ หลวงตาชื่นอาศัยจังหวะนั้นแหละ
เหมือนที่คุณภาคภูมิบอกอะ ขึ้นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างบอกว่าจะไปกดเงินนอกวัด ครับ
ทีนี้กลับมากลับมาแล้วทำอะไรกลับมาตรงไปที่รถเก๋งของตัวเอง ครับ
ขึ้นรถเก๋งของตัวเองขับออกไปทันที เลยไม่รู้ว่า หนีเหรอ หนีหรือเปล่า อ่า
หรือยังไง หรือคืนนี้จะกลับมาไหมหรือจะยังไง
จะกลับมาให้เขาศึกไหม นั่นน่ะสิคือออกไปแล้วออกไปเลยอะค่ะ อืม
กำลังกลับ ขับรถส่วนตัวออกไปเลย แล้วก็ตามตามทีนี้ก็หาไม่เจอ
หลวงพี่ก็ไม่แน่ใจว่าท่านอาจจะไปเก็บของหรือไปหาญาติหรือไปเรื่องนี้สักอย่าง
แต่ว่าโดยคำสั่งหลวงพ่อตำบลแล้วท่านไม่ให้ไปไหน
คือต้องให้แจงเรื่องให้มันจบที่วัดเนี่ยอย่าอย่าหนีไปไหนอย่าไปไหน
ไม่งั้นมันจะเป็นการ เหมือนหนีคดีหรือเรื่องเรามีเรื่องราวติดตัวอยู่อย่างนี้
เรื่องถึงหลวงพ่อจังหวัดแล้วหลวงพ่อจังหวัดเห็นว่าไม่สมควร
ก็คือไม่ต้องรออะไรแล้วก็คือขาดจากความเป็นพระแล้ว
เพียงแต่ว่ายังไม่ได้ ศึกให้มันถูกต้องตามวิธีแค่นั้นแหละ
พระเลขาท่านก็บอกอย่าหนีก็ศึกให้มันถูกต้องไป

ถูกต้องคือเจ้าคณะจังหวัดท่านก็สั่งแล้ว
คือตาชื่นก็มาเถอะมาพบเจ้าคณะตำบลท่านซะนะทำให้เรียบร้อย
จะกลับไปอยู่กับลูกกับเมียจะทำอะไรก็ทำ
คือผมรู้ว่าบุคคลเหล่านี้นะไม่ใช่แค่ตาชื่นนะ
คนอื่นที่เป็นพระแบบออกไปเปะปะเล่ร่อนอะไรไปหมดเนี่ย
ต่อให้จับศึกนะเดี๋ยวก็ไปหาจีวงจีวอนมาห่ม